เรื่องราวของคุณหมอพยาบาลบุคลากร
ทางการแพทย์ที่ทำงานอย่างหนักในช่วงนี้
กระทรวงสาธารณสุขคุณอนุทินชาญวิรากูล
แล้วก็บอกว่าจะต้องหวดคุณหมอซะหน่อยนะฮะ

ภาพในโลกโซเชียลเขามีการแชร์กัน
เกี่ยวกับการทำหน้าที่ของคุณหมอที่แสนจะลำบากนะครับ

จะอยู่ใกล้ชิดกับคนที่เคยใกล้ชิดด้วย

นี่ฮะภาพห้องนอนห้องพักที่หมออยู่

หลายคนเห็นแล้วบอกโอ้โหมันสงสารหมอ
สงสารพยาบาลสงสารบุคลากรทางการแพทย์
ที่หลับที่นอนที่พักรวมถึงเห็นไหม
นั่งพิงผนังนั่งพิงตู้เอกสาร
แล้วก็หลับอยู่ในท่านั้นด้วยความเหนื่อยอ่อนนะครับ
พยาบาลสายดำระบุว่าหนูเหนื่อย
คิดถึงลูกคิดถึงแม่คิดถึงบ้าน
คิดถึงที่นอนนิ่มครับ
โดยคุณป๊อปปองกูลได้นำภาพนี้มาโพสต์
พร้อมกับแนบข้อความให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์

โดยบอกว่าในวิชาชีพคงไม่มีวิชาไหนสอน
ว่าภาระงานจะหนักขนาดนี้
คงไม่มีบทเรียนไหนที่จะสอนการปกป้องโลก
แต่ในทุกวันนี้พวกคุณคือความหวังของมวลมนุษยชาติ
และขอบคุณที่ไม่เคยเดินจากหน้าที่ไปไหนนะครับ
อกจากนี้ยังมีโพสต์จากหมออีกท่านหนึ่งนะครับ

ที่โพสต์สภาพของที่พักที่นอนของน้องพยาบาล
ที่ต้องอยู่โยงเฝ้าอาการของผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า

คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อคุณวัสถาพรโพสต์ภาพนี้ครับ
หลังการให้สัมภาษณ์ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข

เกี่ยวกับการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ของบุคลากรทางการแพทย์
โดยผู้โพสต์แนบข้อความระบุ
บอกว่าหนูอยู่ขออภัย
บอกว่าหนูหนูดูนี่นะทำงานก็เสี่ยงภัย
หลับอดนอนต้องจากครอบครัวมาอยู่ประชิดผู้ติดเชื้อ
หนูว่าสนุกไหมเป็นเครื่องหมายคำถามนะครับ
นี่ขนาดอยู่ในที่ที่แทบจะเรียกว่าเป็นศูนย์กลางความเจริญของประเทศนะ
ไม่อยากนึกสภาพในดินแดนไกลปืนเที่ยง
และทุกวันนี้นาทีที่น้องบุคลากรทางการแพทย์
ยังมีอุปกรณ์ที่พอจะช่วยเซฟชีวิตตัวเองไม่เพียงพอเลย
ที่มีใช้อยู่ทุกวันนี้มาจากพี่น้องประชาชน
ที่ช่วยกันบริจาคไม่ใช่น้อย
พร้อมกับสะท้อนสภาพปัญหาเรื่องของอุปกรณ์ทางการแพทย์
บอกว่าตอนนี้ยังมีน้องพยาบาลมาปรึกษา
ขอข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นอยู่เลย
เพราะของจากส่วนกลางเบิกจ่ายมาไม่เพียงพอหรือไม่ทันการใช้
แต่น้องเขาก็ไม่กล้าออกตัวมาก
เพราะกลัวโดนดุและก็เกรงใจประชาชนนะครับ
นี่เป็นสิ่งที่โพสต์ออกมา
สะท้อนเกี่ยวกับการทำงานของหมอพยาบาลและบุคลากรในช่วงนี้เลยนะครับ

อุปกรณ์ก็ต้องปรับเปลี่ยนต้องแปรสภาพเท่าที่จำเป็น

เพราะว่าก่อนหน้านี้คุณหมอเขาโพสต์ถึงเรื่องปัญหาการขาดแคลน
พวกอุปกรณ์ในการป้องกันตัวของทีมแพทย์
คือเอาถุงก๊อบแก๊ปคุณผู้ชมมาห่อเท้า
แทนถุงรองเท้าสีฟ้าในรูปที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละ
ซึ่งเพื่อนรุ่นน้องของเจ้าของโพสต์เนี่ยนะ
เขาก็บอกว่าของมีไม่พอใช้
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องงัดวิทยายุทธ์นอกตำรา
มาใช้เป็นการชั่วคราวแบบนี้

คือโพสต์จากคุณหมอที่ทำงานที่โรงพยาบาลราชบุรี
ให้กับเจ้าหน้าที่วิสัญญีแพทย์
เพราะว่าที่โรงพยาบาลเริ่มขาดแคลนแล้ว
โดยงานหลักของเจ้าหน้าที่วิสัญญีเนี่ยนะคะ
คือถ้าเกิดเราเรียกกันเราจะรู้จักกันว่าคุณหมอดมยา ครับ

เจ้าหน้าที่ก็ต้องเสี่ยงกับเชื้อโควิดสิบเก้าแบบมันเลี่ยงไม่ได้
ซ้ำในที่นี้คือใช้หลาย ๆ ครั้ง
หาซื้อไม่ได้ก็มีการประกาศขอซื้อหรือว่าขอรับบริจาค

นี่คุณสืบสกุล เวลาเราเล่าข่าวนี้
เราก็เราเห็นใจบุคลากรทางการแพทย์ที่เขาทำงานแบบหนัก

มีพยาบาลส่งข้อความมาบอกว่าพี่วันหนึ่งหนูต้องเข้างานสองกะ

หนูต้องใช้อันเดิมวนซ้ำและเอามาตากแดดเอา
ซึ่งจริงมันไม่ได้นะตามหลักการแล้วนะครับ
และจากการสำรวจข้อมูลล่าสุดเมื่อวานนี้นะครับ
ก็พบว่ามีบุคลากรทางการแพทย์ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า

ก็เป็นข้อมูลที่ไทยรัฐออนไลน์ได้รวบรวมเอาไว้นะครับ
โดยเริ่มพบบุคลากรทางการแพทย์ติดเชื้อรายแรก
เมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์เป็นพยาบาลที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับ
หลังจากนั้นก็มีแพทย์และบุคลากรทางการแพทย์
ทยอยติดเชื้อในช่วงปลายเดือนมีนาคม
วันที่ ยี่สิบสี่ พบผู้ติดเชื้อที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์สี่คน
วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมจากการที่ทางกระทรวงแถลงออกมานะครับ
ก็พบผู้ติดเชื้อที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์อีกสองคน
แล้วก็จากการที่เมื่อวานนี้มีการแถลงออกมาอีกนะครับ
ว่าพบบุคลากรทางการแพทย์ที่ติดเชื้ออีกสี่คนครับ